คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศการแห่เทียนพรรษากันหน่อย

ไม่ได้ดีไม่ได้เด่นเฉพาะที่อุบลราชธานีอย่างเดียว
โคราชที่นี่นครราชศรีมาเขาก็จัดใหญ่เหมือนกันครับ

แต่ที่โคราชงานใหญ่เพราะว่าเราเล่ามาตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมา

คุณชีสาตรงนี้ที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
นักท่องเที่ยวมาเป็นหมื่นอย่างที่ผมบอก

เนี่ยฮะงานนี้นะครับก็มีคุณธรรมทัศน์ทองสำโรง
ซึ่งท่านเนี่ยเป็นนายอำเภอโชคชัยเป็นประธานเปิดงานในการเปิดงานก็ยิ่งใหญ่แบบนี้นะ
โอ้โหเวทีสูงอยากเห็นหมอลงหมอลำเลย
น่าจะมีการแสดงด้วยนะ
ไฮไลท์ของงานในปีนี้เขาบอกว่าจัดมาเลยห้าคุ้มวัดดังประกอบไปด้วย
วัดนอกวัดในวัดใหม่สรรปฐุมวัดโบดคงคาล้อมและวัดบึง
จบ อ้าวก็มาเป็นจังหวะเพลงไง อะไรจบ ขอแบบไม่มีจังหวะดีกว่าค่ะ
วัดนอกวัดในวัดใหม่สาปฐุมวัดโบดคงคาล้อมและวัดบึง

วัดนะพร้อมใจกันนำขบวนแห่เทียนพรรษาและขบวนเทียนพรรษาเข้าร่วมจัดแสดงให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้ชื่นชมความสวยงามด้วยช้างใหญ่โอ้โหช้างตามเสียงป่ะ

โอ้โหแต่ละขบวน วิจิตรการตาต้องใช้คำนี้จริง

นี่แกช้างเอราวันเห็นไหม
ทำกันง่ายนะที่เราเล่ากันมาเนี่ยเขาทำกันเป็นเดือนนะ

ใช่แล้วล่ะครับเรียกได้ว่าคนที่เขามาเนี่ยประทับจิตประทับใจเป็นอย่างมาก

หลังจากที่แสดงให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกันเสร็จแล้วนะ
ทางขบวนเนี่ยจะมีการเคลื่อนตัวฮะเคลื่อนตัวไปไปจัดแสดงต่อ
และไปร่วมประกวดขบวนต้นเทียนพรรษาที่สนามหน้าที่ว่าการจังหวัดนครราชศรีมา
เดี๋ยวจะไปรวมกันตรงนั้นให้คณะกรรมการได้ดูความสวยงามของแต่ละขบวน
แล้วจะมาตัดสินกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งครับ
ดิฉันจำได้ว่ามีชาวต่างชาติเขาไปร่วมแกะสลัก มิสเตอร์ซานเดอร์

โอ้โห ข้อมูลแน่นปึกไม่น่าให้เล่า
ก็จริงแล้วอย่างที่บอกแหละโคราชเป็นอีกหนึ่งงานนะงานแห่เทียนพรรษาที่เป็นงานใหญ่